สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
วันนี้ฝนลดลงทั่วไทยยกเว้นภาคเหนือ

ฝนจะกลับมาตกหนักอีกครั้ง

วันนี้เกือบทุกภาคฝนลดลงนะคะ
วันตกเฉียงใต้หรือว่าลมมรสุมประจำฤดูอ่อนกำลังลงยกเว้นภาคเหนือและภาคใต้ฝั่งอันดามันยังคงมีฝนตกหนัก
ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ดังนั้นประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก
ตอนนี้ยกของมีค่าไว้บนที่สูงเตรียมตัวไว้เลยค่ะช่วงสุดสัปดาห์วันแม่
พื้นที่กลางประเทศฝนจะกลับมาตกหนักอีกครั้งนะคะ ค่าเฉลี่ยของฝนทั่วไทยวันนี้อยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเลยค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที
ส่วนวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม
จังหวัดอุบลราชธานีตีห้าสี่สิบสองนาทีค่ะ
วันนี้เตือนนะคะพื้นที่ลุ่มกลางประเทศเตรียมรับมือฝนตกหนักสุดสัปดาห์นี้ค่ะ